ทีนี้ไปดูเหตุระทึกที่จันทบุรีมีชาวบ้านไปเจอระเบิดลูกเกลี้ยง
สภาพนี้ยังใหม่อยู่เลยปลดสลักแล้วแล้ววางเอาไว้ที่ปากทางเข้าตลาด
นี่เลยนี่เป็นการเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดจันทบุรี

หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกมีวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิด
สภาพนี้คือถูกปลดสลักแล้วแล้ววางเอาไว้บนถนนปากทางเข้าตลาดคมบาง
ติดกับถนนสุขุมวิทย์สายจันทบุรีตราดค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะวัตถุต้องสงสัยที่ชาวบ้านพบก็เป็นระเบิดจริง
คือสภาพพร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อค่ะ
สลักกระเดืองก็ตกอยู่ใกล้กัน
จึงต้องกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าบริเวณนี้เขาบอกว่ามันเป็นซอยที่ติดกับถนนสายหลักเป็นเขตชุมชน
มีประชาชนสัญจรใช้ยานพาหนะเยอะแยะเลยเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะคะ
แล้วก็เร่งเก็บกู้ตามหลักสูตรยุทธวิธีค่ะ
ผลิตในสหรัฐรัศมีทำลายล้างอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
พอประเมินสถานการณ์แล้วว่าระเบิดปลดสลักแล้วเข็มตีชนวนแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการในการที่จะแก้ไขนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่แน่ชัดค่ะว่าไอ้ชนวนเนี่ยมันถูกดึงปลดด้วยมือหรืออาจจะถูกทับด้วยของหนัก
แต่โชคดีมากที่ระเบิดมันยังไม่ทำงานนะคะ
เคลื่อนย้ายระยะทางไกลไม่สามารถทำได้ก็เลยจำเป็นต้องนี่แหละเอาเข้าป่าตรงใกล้ๆเนี่ย
เพื่อที่จะทำให้ระเบิดเนี่ยเก็บกู้ได้ทันทีนะคะ
เพราะว่าถ้าเอาไปไกลก็อาจจะอันตรายกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ